สำหรับทีมนักกีฬายกน้ำหนักของไทยในชุดนี้นะครับ
สี่คนในประเภทหญิงแล้วก็ห้าคนของทีมชายนะครับ
ซึ่งการแข่งขันที่อุสเบกิสถานที่เดินทางไปแข่งขันในครั้งนี้

รวมไปถึงเรื่องราวของอาหารการกิน
ไปติดตามกันหน่อยว่าพวกเขานั้นทานอะไร
ทำให้มีพลังได้มากขนาดนี้ติดตามได้จากรายงานครับ

และยิ่งนักกีฬายกน้ำหนักที่ต้องใช้พลังงานมากๆ
เขาจะมีวิธีการเตรียมตัวอย่างไรนะคะ
วันนี้เราจะพาไปบุกครัวไทย
เคลื่อนที่ของทัพนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยกันค่ะ

เมนูเด็ดวันนี้เป็นไข่ลูกเขยค่ะ
นำโดยเชฟใหญ่ประจำสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
โค้ชตัน พันจ่าเอกสันติอดทน

ที่ช่วยกันสรรหาวัตถุดิบท้องถิ่น
มาผสมกับเครื่องปรุงที่นำมาจากเมืองไทยบางส่วน
เปลี่ยนหอมแดงเป็นหอมใหญ่
ซอยบางๆ ทอดจนเหลืองกรอบ

จากนั้นก็ได้นักกีฬามาเป็นลูกมือในการปอกไข่นะคะ
แล้วนำลงไปทอดพอเหลืองก็เป็นอันเสร็จพิธี
อร็ดอร่อยแถมได้พลังงานอีกด้วย

แต่จอมพลังทีมชาติล้วนยกนิ้วให้ว่า

มารีรัตน์เพชรสร้าง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน